ไปดูกันหน่อยนะคะ วันนี้เห็นบอกว่าสองพรรคใหญ่ไปปราศัยที่เขตดอนเมืองเหมือนกันเลย
พักหนึ่งคือไทยสร้างไทยอีกพักคือพักเพื่อไทย

เวทีปราศัยส่งท้ายของคุณอุ้งอิงแพทองทานนะคะที่ตลาดโอโซนเขตดอนเมือง
ก็แน่นอนล่ะมีรถพยาบาลมาจอดเตรียมความพร้อมถ้าเกิดกรณีฉุกเฉิน
เพราะเวทีนี้เนี่ยก็ต้องถือเป็นครั้งแรกหลังจากพักการเดินทางตั้งแต่ท้องแปดเดือนนะคะ
เพราะว่าคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยช่วงหลังก็จะส่งเสียงผ่านทางวีดีโอคอลไปยังเวทีต่าง
รอบนี้อยู่ที่เขตดอนเมืองก็มีทั้งสามีพี่สาวพี่เขยมาให้กำลังใจอยู่ข้างเวทีด้วย
คุณอุ้งกล่าวปิดท้ายการปราศัยนะคะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นศึกที่ยิ่งใหญ่
ต้องปิดสวิตช์สวและสามปให้ได้ เพื่อไทยจะกลับมาเป็นรัฐบาลด้วยปลายปากกาของประชาชน
วาดความฝันของประเทศด้วยกันอีกครั้ง แล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ออกมาบอกว่าที่คุณอุ้งอิ๊งกับคุณเศรษฐาประกาศไม่จับมือกับบิ๊กป้อมและบิ๊กตู่เนี่ย
เป็นแค่ความเห็นของสองแคนดิ เดตที่ไม่ได้ เป็นคณะ กรรมการบริหาร พรรคเธอบอกว่าคนที่รู้เรื่องในพรรคดีที่สุดต่อจากนี้ เราหวังเป็นอย่าง ยิ่งค่ะ
ก็คือคุณอุ้งอิ๊งและคุณเศรษฐาถ้าจะถามว่าเพื่อไทยคิดยังไง
ก็ต้องฟังคนจากพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
ศึกเลือกตั้งครั้งนี้เป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
เราจะไม่สามารถแบ่งใจไปให้คนอื่นได้ เพราะอะไรคะพี่น้อง เพราะเราต้องการที่จะปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามปอ เราไม่มีแต้มต่อนะคะ เราเริ่มจากศูนย์ และพี่น้องประชาชนเท่านั้นค่ะ
ที่จะอนุญาตให้เราเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องทุกคนได้
ในขณะที่หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยครับ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ขึ้นปราศัยชุมชนดาวทองเขตดอนเมืองครับ
ช่วยนายการุณโหสกุลผู้สมัครเขตดอนเมือง
แสดงความมั่นใจว่านายการุณจะสามารถปักธงได้ในเขตดอนเมืองอีกครั้ง
เพราะว่าดอนเมืองไม่ ทิ้ง กันและ การุณไม่ทิ้ง ใคร เป็น นอ มินีของใคร
ยืนยันว่าไทยสร้างไทยเป็นพักเดียวไม่เกี่ยวกับใคร

นายใหญ่ของเราคือประชาชนคุณหญิงบอกแบบนี้ฮะ เราจะพาพี่น้องไปชนะด้วยกัน พรรคไทยสร้างไทยพรรคเดี
ไม่เกี่ยวกับใครค่ะไม่เป็นนอมินีของใครอย่างเด็ดขาดค่ะ ไม่ต้องพยายามมาเกี่ยว ไม่เกี่ยวใครไม่เป็น
มินีของใคร เพราะไทยสร้างไทย นายใหญ่คือพี่น้องประชาชนค่ะ ส่วนประชาธิ
ปัดนะคะจัดทัพปราศัยใหญ่ในกรุงเทพมหานครเป็นครั้งที่สอง
ที่ลานพระบรมราชานุสวรีพระเจ้าตากศิลปมหาราชวงเวียนใหญ่ค่ะ
แน่นอนหัวหน้าพักมาเองเลยนะคะคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์
บอกว่าเลือกตั้งครั้งนี้ประชาธิปัตย์พร้อมกว่าหลายพรรค
แล้วก็มั่นใจด้วยว่ารอบนี้ประชาชนจะกลับมาเลือกพักประชาธิปัตย์อีกครั้ง
หลังคนกลุ่มนี้ไปศึกษาข้อมูลแล้วพบว่า
มาเดียวกัน
นักวิชาการทั้งผู้เชี่ยวชาญการเมือง
เขาบอกว่าเลือกตั้งเที่ยวนี้
ฉันก็ไม่จำเป็นต้องไปเทเสียงให้ใคร
ไปเทเสียงให้พักไหนอีกแล้ว
ฉันจะกลับมาเลือกประชาธิปัตย์ของฉันเหมือนเดิม

ที่รวมไทยสร้างชาติครับพลเอกประยุทธ์วันนี้ขึ้นเหนือล่องสามจังหวัดเลยนะฮะ
แต่ว่าก่อนจะขึ้นเหนือไปที่สนามบินอ้าวไปเจอใครเนี่ย
คุณท็อปวราวุฒิครับไปเจอลูกท็อปฮะ
พลเอกประยุทธ์ไปเจอกับคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
แล้วก็คุณมนัญญาไทยเศษแกนนำพรรคภูมิใจไทยครับก่อนขึ้นเครื่องบินจากดอนเมืองฮะ
ก็เลยมีการขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับคุณวราวุฒิขอเซลฟี่ด้วยฮะ
และหลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็อวยพรบอกว่าขอให้โชคดี
นี่อวยพรกันและกันแบบนี้ก็บรรยากาศชื่นมื่นนี่สามพรรคนะฮะ
พอเดินทางไปถึงพิษณุโลกครับคณะของพลเอกประยุทธ์ก็ไปกราบสักการะพระพุทธชินราช

แล้วก็ไปกราบสักการะศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลก
บรรยากาศการต้อนรับจากแฟนคลับก็อบอุ่นครับ

แล้วก็นั่งรถตู้ข้ามไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
นั่งกินข้าวเหนียวหมูทอดมื้อเที่ยงบนรถกันไป

มีคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ

ไปถึงอุตรดิษฐ์แล้วพลเอกประยุทธ์ขึ้นเวทีปราศัย
ที่อำเภอท่าปลาเป็นพื้นที่ของคุณสรรวุฒิสรรเกตครับ
ผู้สมัครเขตสามอดีตสสพักเพื่อไทย
ข้ามฝั่งมาลงสมัครพักรวมไทยสร้างชาติ
ก็ไปอ้อนคะแนนคนอุตรดิษฐ์ขอให้เลือกทั้งสามเขต
จะได้มีเสียงข้างมากไปทำงานต่อ
แล้วนายสรรวุฒินั้นก็ประกาศหน้าเวที
ว่าประชาชนมารอลุงตู่สามชั่วโมง
ถ้าไม่รักไม่ศรัทธาไม่มารอลุงตู่มากขนาดนี้นะฮะ

ถ้าไม่รักก็ไม่มาเหมือนกัน
พลเอกประยุทธ์ครับได้กินทุเรียน

หลงลับแลหลงลับแลลินลับแล
ได้กินหลงลับแลทุเรียนพันดังอุตรดิษฐ์ครับ
ชาวบ้านแกะมาเอามาฝาก
ก็เลยกินโชว์เลยแล้วบอกว่าชอบมากครับ
โอ้โห จากอำเภอลับแล
ประกาศว่าลุงตู่ทำแล้วทำอยู่ทำต่อแล้วจะทำได้ทำได้จริงและได้อยู่ทำด้วยครับ ถ้าผมไม่ได้อยู่แล้วใครจะทำ
เพราะผมเป็นคนทำมาอยู่แล้ว แล้วผมรู้

ขั้นเป็นตอนยังไง ผมรู้ทั้งหมด อำเภอลับแลเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดในโลกอ้าลุงตู่ชิมแล้ว

หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์และคณะ
ก็เดินทางไปเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ

มารดาของนางสิริวัลปราศจากศัตรู

ผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ

แล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพในช่วงค่ำครับ